ที่จังหวัดยาลามีเหมืองแห่งหนึ่งนะคะเป็นเหมืองเก่าอายุกว่าร้อยปี
แล้วชื่อเหมืองลาบูแต่ว่าปิดไปปิดถาวรเลยนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่าสถานที่แห่งนั้นโดยเฉพาะที่รอบธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่นะคะ
จึงมีการเปิดงานเบิกฟ้าลาบูสู่อาเซียนขึ้นมา
กิจกรรมนี้จัดขึ้นนะคะที่บริเวณลานกีฬาของ
หมู่บ้านบ้านเหมืองลาบูตำบลปะแต่อำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ
มีพลโทปียวัตนาควานิสแม่ทัพภาคที่สี่
และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่

ชื่องานเบิกฟ้าลาบูสู่อาเซียนเป็นกิจกรรมที่
กอรมนภาคสี่ร่วมกับเทศบาลตำบลปะแตจัดขึ้นค่ะ
เพื่อที่จะเปิดบ้านเหมืองลาบูซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่บนเขา
และอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติลาบูถ้ำทะลุ
เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แห่งใหม่
เพื่อสร้างงานและสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่
ดูจากภาพ ธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์ นะคะ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นเหมืองดีบุก ครับ โอ้สวย ฮะ

แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ให้เป็นของคนไทย
แล้วก็ปิดไปปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
นอกจากนี้นะคะก็การเปิดงานแบบนี้ถือว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของเหมืองลาบู
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวไว้ต้อนรับผู้มาเยือนจากทุกภูมิภาค
ผ่านความสวยงามของสังคมพหุวัฒนธรรม
ก็คือพี่น้องชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิม
ซึ่งอยู่ด้วยกันอย่างเข้มแข็งและสันติสุข
และนำไปสู่การยกระดับพัฒนาพื้นที่สู่ความรุ่งเรืองเหมือนในอดีตนะคะ
แล้วก็มีการพัฒนาพื้นที่จากชาวออสเตรเลียให้ได้รับสัมปทานค่ะ

การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวประกอบด้วยหลายจุดนะ
จุดแรกมีจุดชมทะเลหมอกด้วย

จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าก็มี

ลักษณะของเหมืองในประเทศไทยเป็นแบบไหน

ชมจุดชายแดนในอำเภอยหา
และท่องเที่ยวเขตป่าสงวนลาบู

เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดยาลานะคะ